คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่เป็นอุทาหรณ์นะคะ

ลักษณะของการลืมเด็กเล็กไว้ในรถเนี่ยมันมีบ่อย

คราวนี้คุณแม่เขาอุ้มลูกอายุ๑ขวบสิบเดือน

ตั้งใจว่าซื้อของแป๊บเดียวอุ้มลูกลงไป
พอกลับขึ้นรถเปิดประตูรถ
เอาลูกนั่งก่อนนั่งเบาะสำหรับเด็กอะค่ะ
คาดเข็มขัดให้ลูกเรียบร้อยเนี่ยเบาะอยู่ด้านหลังอย่างนี้

ปิดประตูคือวางกุญแจไว้ในรถเลย
ปิดประตูแล้วเดินจะไปเปิดฝั่งคนขับ

รวมถึงอาสาสมัครเขาก็มาช่วยกันนะคะ ครับ
คือเขาก็พยายามที่จะปลดล็อกอะค่ะ
แต่มันปลดไม่ได้งัดไม่ได้งัดอยู่นาน

ไม่อยากให้น้องติดอยู่นานน้องเริ่มร้อง

คุณแม่ชื่อว่ากฤษยานะคะอายุสามสิบหกบอกว่าจอดรถไว้
ริมถนนในซอยปรารถนาหมู่สิบ

กลับมาใช้รีโมทเปิดประตู

วางกุญแจเอาไว้ด้วยไงที่คอนโซลรถ
ปิดประตูจะอ้อมมาที่ฝั่งคนขับ

จากเจ้าหน้าที่นะคะฟังเสียงคุณแม่ค่ะ ไม่มาซื้อของที่เซเว่น ปกติมาทุกวัน แล้วก็เอาลูกเข้าก่อน แล้วทีนี้แม่ก็จะไปสตาร์ทรถกุญแจก็จะวางไว้ข้างๆตัวเขาแต่เขาหยิบไม่ถึง มัน อยู่ตรงล็อกอะค่ะ อ๋อเซเว่นอ๋ออ๋อหยิบไม่ ถึงอ๋อมากี่คนอะมากี่คน มาสองคนอ๋อกุญแจไว้ในรถนะจะมามันล็อกเองอะนะ
คุณแม่ก็ยอมรับว่าประมาทจริง

แล้วปิดประตูเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะคะ
สำหรับใครที่มีลูกเล็ก

มันลืมไม่ได้แค่เสี้ยววินาทีอะค่ะ
ก็ยังไงคุณแม่ก็ต้องเอารถเข้าศูนย์ไป

คือบางทีไอ้ตัวล็อกรถออโต้เนี่ย

พอปิดปุ๊บจะเดินมาฝั่งคนขับอ้าวมันมันล็อกเร็ว